อีกหนึ่งเรื่องที่ฮือฮากันมากในจังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้เรื่องนี้แล้ว
พบกับพญาวานอนที่ยอดเขาหน่อจังหวัดนครสวรรค์

พญาวานอนไม่ได้เป็นซุปตา

คุณ

แล้วในภาพคุณผู้ชมเห็นไหมในคลิปนี้
เราจะเห็นลักษณะของไอ้ตัวนี้คล้ายลิงจริงนะ
แต่มองในระยะที่ค่อนข้างไกลมากเลย

คือมันอยู่บนยอดเขาหน่อ
ถ่ายจากด้านล่างถูกไหมคะนี่คือที่เขาหน่อที่ตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งปกติตรงนี้ก็จะมีลิงอาศัยอยู่เยอะ

คือคุณลองจินตนาการนะคุณดูในทีวีอาจจะดูเหมือนตัวเล็ก
แต่ ระยะที่มันไกลมากขนาดนี้
แต่คุณยังพอเห็นว่ามันเป็นรูปร่างของลิง
แสดงว่า ถูกต้องน้องใบตอง มันน่าจะตัวใหญ่มาก อ่า
นายอินทัศน์สิริจันโทอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าหน้าที่เทศกิจตำบลบ้านแดนนะคะบอกว่า
ช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่งของวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
เขาก็นั่งอยู่ที่จุดบริการประชาชนนี่แหละ
แล้วก็เงยหน้ามองขึ้นไปบนยอดเขา
สังเกตเห็นเฮ้ยนี่เงยหน้าขึ้นไปลักษณะเห็นเหมือนลิงอะตัวใหญ่เลย
แล้วนั่งตรงานอยู่บนยอดเขาเหมือนกับภาพเมื่อกี้ที่เราเห็น
เขาก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อจะถ่ายภาพเก็บเอาไว้
ซึ่งลิงเนี่ยก็ออกมานั่งอยู่ตรงนี้ประมาณสักยี่สิบนาที
แล้วหลังจากนั้นมันก็หายตัวไปค่ะ

มันก็เป็นรูปยืนยืนแล้วเดินไปทั่วประมาณนี้

เพราะกล้อง มือถือมันก็ถ่ายได้ ไม่ไม่ชัดมาก
จัดว่าใหญ่นะครับ
จัดว่าใหญ่นะคุณพี่บอกอย่างนี้นะเพราะว่ามอง
จากข้างล่างเนี่ยคุณดูจากตรงนี้
แล้วคุณเงยหน้าขึ้นไปยอดเขามองเห็นลิงตัวอย่างนั้น
จัดว่าใหญ่นะไม่ใช่ตัวข้างล่างนะ
ตัวข้างบนเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็น
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปสำรวจหน่อยที่เขาหน่อ
แล้วก็พบว่าบริเวณเชิงเขาหน่อก็จะมีพวกลิงสแหมดอาศัยอยู่เยอะมาก
ซึ่งลิงเหล่านี้มันมักจะลงมากินอาหารในช่วงกลางวัน
ถ้าเกิดคุณสัญจรผ่านไปมาบนถนนพะหนโยธิน
ช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดนครสวรรค์กับกำแพงเพชร
ก็จะเห็นเขาหน่อที่อยู่ติดกับเขาแก้ว
ลักษณะเป็นภูเขาหินปูนรูปทรงแปลกตาหน่อยแบบนี้
ทั้งนี้นะคะเขาหน่อเขาแก้วเนี่ยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ด้วย
อันนี้หลายคนทราบกันดีก็ไปเที่ยวกันมาเยอะ
ทางด้านเจ้าอาวาสวัดเขาหน่อค่ะพระครูนิเวศคีรีรักษ์
ท่านบอกว่า โดยส่วนตัวนะตัวท่านเองเนี่ยไม่เคยเห็นพญาวานอนนะ
แต่ท่านบอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเคยได้ยินเสียงลิง
ซึ่งเป็นเสียงดังคาดว่าน่าจะเป็นลิงตัวใหญ่มาก
เพราะว่าเสียงมันร้องดังกลางวานมาจากยอดเขา
แล้วพอได้ยินเสียงลิงร้องดังกลางวานแบบนี้นะ
ลิงตัวอื่นที่ได้ยินที่อยู่ข้างล่างก็รีบวิ่งกลับขึ้นไปบนยอดเขาหมดเลย

มีอีกค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าบอกว่าสมัยก่อนที่วัดเขาหน่อ
เคยเลี้ยงลิงยักษ์หรือที่เรียกกันว่าพญาวานอนนี่แหละ
เลี้ยงลิงเนี่ยโตเท่าคนเขาบอกลิงตัวเท่าคนเลี้ยงเอาไว้ชื่อว่าเจ้าแจ็คกับเจ้าเสม

แล้วต่อมาก็มีเด็กมาที่วัดแล้วเอาไม้มาแย่มาก่อกวนลิงยักษ์อะค่ะ
คือลิงมันก็อยู่ไม่เป็นสุขชาวบ้านก็เกรงว่าสักวันหนึ่งมันมันจะโกรธใช่ไหม
แล้วมันจะพังกรงแล้วลิงอาจจะหลุดออกมาแล้วมาอารวาสได้

ก็เลยมีการย้ายลิงทั้งสองตัวนี้เอาไปเลี้ยงไว้ที่อื่น
ด้านนายนพรก็เล่าอีกว่าช่วงที่หลวงปู่แนมท่านยังมีชีวิตอยู่
หลวงปู่เคยย้ายไปจำวัดอยู่ที่วัดเขาห้วยลุงซึ่งห่างจากเขาหน่อไปสามกิโลเมตร
ฝูงลิงก็ตามไปด้วยค่ะตามหลวงปู่ไปเลยค่ะ
หลวงปู่ก็เลยบอกว่าให้กลับไปอยู่ที่วัดเขานอ
ฝูงลิงก็กลับไป จนกระทั่งหลวงปู่ท่านมรณภาพ
ก็ไม่มีใครพบเจอพยานวานอนเหล่านี้อีกเลย
นี่ก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมานะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา ลงพื้นที่ไปแล้วอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราก็จะมารายงานให้ทราบต่อไป